ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาสามคนที่ก่อเหตุ
เขาเรียกว่าโอ้โหโหดเยี่ยมจริงนะครับ
ไม่ยั้งเท้าแจ้งจ้วงแทงแบบไม่ยั้งเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่กลางปั๊มน้ำมัน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้

ทำให้นักศึกษาเสียชีวิต

ใช่ฮะไม่อยากให้ดูคลิปเยอะเพราะว่าค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับ
เป็นคลิปภาพความยาว ยี่สิบเจ็ด วินาที
ระบุเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับเวลาตีสามยี่สิบ

ชกทั้งเตะแล้วก็ใช้ของมีคม
แทงจ้วงแทงวัยรุ่นคนหนึ่งอย่างบ้าคลั่ง

ล่าสุดตำรวจตามรวบสามวัยรุ่นได้แล้ว
ประกอบด้วยนายธนงชัยสิทธิ์คล้ายอดิตคล้าย
นายสุชัดจันหอมแล้วก็นายนัทพลช่วยขุน
ซึ่งก่อเหตุรุมทำร้ายนายกมลพบทองประทีพ
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งสงศ

ในปั๊มผาทองเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์
สำหรับสาเหตุเกิดจากการเขม่นกันในผับครับ

ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่เกิดเหตุ
กลางผู้คนที่ไปมุงดูกันจำนวนมาก
โดยเริ่มในผับในตัวเมืองในตัวอำเภอทุ่งสงศ์

แล้วก็มีการเขม่นกันจนขี่รถตามไป
ลงมือรุมทำร้ายที่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งหมด
เข้าห้องขังเพื่อดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปครับ